ไปดูอุบัติเหตุไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นที่นครปฐมนะคะ
ต้องถามคุณผู้ชมกับพี่ก๊อฟก่อนว่าเด็กเนี่ยเวลาเล่นกับเพื่อนเนี่ยเราเล่นอะไรกันบ้าง

วิ่งไล่จับแล้วก็แบบอะไรยิงหนังสติ๊กอะไร
แต่ว่าเด็กอย่างมีอย่างนี้เล่นกับเพื่อนอาจจะแบบเล่นขายของ
ทำขนมครกทำกับข้าว
ซึ่งในเด็กกลุ่มนี้นะคะสามคนเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคน
ก็ไปเล่นเหมือนเปิดร้านอาหารกัน
แต่โชคไม่ดีค่ะไปหยิบก้อนกลมมา

ตอกใส่กระทะแล้วก็คนคนตีตีปรากฏว่าสิ่งที่หยิบมามันคือระเบิดปิงปองค่ะ
แล้วมันก็เกิดระเบิดขึ้นด้วยน้องสามคนบาดเจ็บสาหัสกันหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านแจงงาม
ในอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมค่ะ
เด็กสามคนที่ว่าก็มีเด็กชายระพีพัฒน์ม่อมทัพคาง

เด็กชายยานพัฒน์โสพินหรือว่าน้องฟลุ๊กวัยแปดขวบ
และเด็กหญิงอภิญญาเชื้อแถววัยหกขวบ
คนได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมค่ะ
แรงระเบิดเนี่ยทำให้น้องโบ๊ทข้อมือขวาขาดเลยนะคะ
และที่หน้าอกแขนแล้วก็ขามีรอยไหม้
ส่วนน้องฟลุ๊กเนี่ยมีบาดแผลที่ดวงตาทั้งสองข้างค่ะ
ใช้ผ้าขาวปิดตาเอาไว้เพราะว่าตาเนี่ยทั้งอักเสบแล้วก็บวมช้ำ
ส่วนมือข้างขวาและซ้ายมีบาดแผลถูกสะเก็ดระเบิด
ส่วนน้องผู้หญิงวัยหกขวบก็มีบาดแผลที่บริเวณแขนขวา
นิ้วเท้ามีรอยไหม้ขนตาและผมก็ถูกไฟไหม้
อาการสาหัสทั้งสามคนเลยแต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยกันหมดแล้วค่ะ
สอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น้องก็เล่าให้ฟังว่าสามคนนี้เป็นเพื่อนกันเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน
ก็ชวนกันไปเล่นขายของที่ป่าย่าหลังบ้านน้องฟลุ๊กหลังเลิกเรียน
เศษไม้เศษก้อนหินแล้วก็กระทะไฟฟ้าเก่าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
สมมุติเป็นอุปกรณ์ทำครัวค่ะแล้วทุกคนก็เข้าครัวกัน
น้องโบ๊ทรับหน้าที่เป็นพ่อครัวนะคะที่เป็นคนที่ข้อมือขวาขาดเนี่ย
น้องโบ๊ทหยิบก้อนกลมเท่าไข่ไก่พันด้วยเทปกาวสีดำที่อยู่ใต้ต้นมะขามมา
ไม่รู้แหละว่ามันคืออะไรแต่ลักษณะมันเหมือนไข่อะ
น้องก็นี่เลยโชว์สกิลคว่างลงไปในกระทะ
เอาไม้ตีตีเหมือนจะแบบเจียวไข่แบบนั้นนะคะ
ทำกับข้าวอะเหมือนที่เคยเห็นเห็นอะแล้วปรากฏว่ามันก็ระเบิดขึ้นมาทันทีเลย
ทั้งสามคนก็เลยได้รับบาดเจ็บสาหัส
ชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิดก็ตกใจรีบวิ่งมาดู

พอหยิบแล้วทำไง
เพื่อนบอกพี่เครื่องตอนนั้นเพื่อนหยิบระเบิดแล้วเพื่อนก็ถอด
ไอ้นั่น ใช่ น่ะทอดปฏิอันนึงเสร็จแล้วแล้วหนูก็หยิบมาแล้วไอ้วงพึ่งแล้วก็ มาพุ่งนะ บ้าเนี่ยบ้าแหละบ้าแหละ เป็นไงล่ะมัน พอระเบิดดังตู้ม

ไงกัน เหรอ มองไม่เห็นอะไรเลย แล้ววิ่งหนีไหม วิ่งไม่ไหว อันนี้ ก็เดินไม่ได้ เดินไม่ได้เลยเหรอ?

เดียว แต่นู้นนี่เขาเกะลูกบอลนะเต็มเลยอะ ลูกเดียว ลูก
ขนาดไหนอะ น่ะลูกเล็กๆอะเต็มเต็มเลย น่ะลูกลูก น่ะ ลูกลูกต้องเนี่ยเพราะน่ะน่ะน่ะ ค่ะที่ ของเล่นนะคะ อ๋อ นี่ที่เราจุดไล่นก ลูกลูกเท่าร้านยีรานะพี่เผือก โอ้
นายรังศรีม่อมทัพคางพ่อของน้องโบ๊ท
ที่ข้อมือขวาขาดนะคะก็บอกว่า
โชคดีนะที่มันไม่ใช่ระเบิดลูกเกลี้ยง
ไม่อย่างนั้นเนี่ยสามคนนี้อาจจะไม่รอดชีวิตเลยก็ได้
ก็อยากฝากถึงผู้ปกครองด้วยว่าให้สอดส่องดูแลลูกหลาน
อย่าให้คลาดสายตาเพราะว่าเหตุไม่คาดฝันแบบนี้
มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ
ส่วนตำรวจเองก็บอกว่าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
พลาสติกห่อหุ้มประทัดยักษ์ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นของวัยรุ่นระแวกนี้แหละ
ที่อาจจะแกะเอาดินปืนจากประทัดยักษ์มายัดใส่พลาสติกรูปไข่
แล้วก็พันด้วยเทปกาวสีดำทำเป็นระเบิดปิงปอง
แต่กลัวตำรวจตรวจค้นก็เลยเอามาทิ้งไว้
ตอนนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามกลุ่มวัยรุ่นมาสอบปากคำ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ